มีหญิงสาวคนหนึ่งเธอโพสต์นะครับ
เพื่อระบายบอกว่าถูกแฟนเก่าเนี่ยทำร้ายร่างกาย
คือเชื่อไหมฮะถูกทำร้ายจนตาบอดไปข้างนึงอะ
ใช่ค่ะต้องใส่ตาปลอมค่ะ
แล้วเธอบอกว่าคนก่อเหตุไม่ติดคุก
เพราะว่าตอนก่อเหตุเนี่ยเป็นเด็กเป็นเยาวชน
คือก็ตัดสินให้จ่ายเงินเยียวยาสองแสนเจ็ด
แล้วอีกฝ่ายหนึ่งก็ขอผ่อนจ่ายด้วยนะ
ใช่ตอนนั้นอายุสิบเจ็ดทั้งคู่

จ่ายไปได้สักปีนึงมั้งแล้วก็ไม่จ่ายอีกเลย
หนีเลยหนีหายเลย
เธอก็เลยบอกว่าดูสิที่เธอถูกกระทำเนี่ย
ถึงขั้นตาบอดต้องใส่ดวงตาเทียมเนี่ย
แล้วอยู่แบบนี้มาหกปีแล้วผ่านมาหกปีเนี่ย
เธออัดคลิปให้ดูเลยนะฮะ ค่ะ
นี่คือคลิปที่เธอได้โพสต์เอาไว้ให้เห็นนะฮะ ใช่ค่ะ

นี่คือผลจากที่แฟนเก่าของเธอตอนที่เคยคบหา
เคยใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเนี่ยทำร้ายเธอ
ถึงขั้นตาบอด ต่อยเข้าที่ตาเธอค่ะ
แต่คำถามของเธอก็คือว่าแล้วผลจากการกระทำของผู้ชายคนนั้นล่ะ
เนื่องจากตอนก่อเหตุเป็นเด็กและเป็นเยาวชน
ก็ดำเนินคดีเข้าสถานพินิจได้ไม่เท่าไหร่ก็ออกมาตอนนี้มีชีวิตแบบสบายดี
แล้วก็มีคำตัดสินให้จ่ายเงินเยียวยาให้เธอสองแสนเจ็ด

ท่านผู้ชมครับ ผู้หญิงคนนี้คือน้องนัทนะฮะน้องนัทอายุ ยี่สิบสาม ปีนะครับท่านผู้ชมครับ
เธอบอกว่าเธอใส่ดวงตาเทียมแบบนี้ ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาหกปีแล้ว
แล้วก็เขียนข้อความโพสต์เอาไว้นะฮะน้องนัทชื่อจริงชื่อนางสาวนัทมิชานะ
เธอบอกว่าตอนแรกก็อายที่จะลง แต่ว่าคนที่อาย ไม่ควรเป็นเรา
หลังจากคลิปนี้เผยแพร่ไปตอนนี้มีคนมาดูนี่โอ้โหสองล้านกว่าแล้วนะฮะ
นี่คุณชมพู่สรรพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราไปคุยด้วย
คือคนที่เข้ามาเห็นเนี่ยก็ให้กำลังใจ ใช่ค่ะ
แล้วก็ชื่นชมในความเข้มแข็งของหัวจิตของหัวใจของผู้หญิงคนนี้
อันนี้เธอถอดดวงตา ต้องให้กำลังใจเธอจริง
บอกอันนี้ถ้าเธอไม่ใส่ดวงตาเทียมลูกตาเทียมเนี่ย ก็ต้องเป็นอย่างนี้
ใช่ค่ะเพราะว่าดวงตาเธอแตกเลยอะค่ะตอนที่โดนทำร้ายอะ
อันนี้ใส่แล้วนะฮะข้างซ้ายนะฮะ น้องนัท บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อหกปีก่อน
ตอนนั้น น้องนัทอายุสิบเจ็ด อยู่กับ แฟนเก่าผู้ชายคนนี้ ที่บ้านของแฟน
ตอนนั้นก็คบหากันได้สักปีนึงนะอยู่ที่ภูเก็ตแล้วมีปากเสียงกัน
ถามว่าเรื่องอะไรคือเรื่องหากระเป๋าไม่เจอ ซึ่งฝ่ายชายเนี่ยปกติ
ชอบใช้ความรุนแรงอยู่แล้ว วันนั้นก็เลยทำร้ายร่างกายโดยการชกเข้าที่ตาของเธอ
คือถามว่าชกแรงขนาดไหนเข้าตาซ้ายเนี่ยเบ้าตาเนี่ยคือเธอสลบอะ
สลบแล้วตื่นออกมาอีกทีเนี่ยคือตื่นที่โรงพยาบาลนะฮะ ค่ะ หมอแจ้งว่า
คือมันแรงมากมันบอบช้ำมากต้องผ่าตัดเอาดวงตาข้างซ้ายออกนะ เพราะมันถูกกระทบกระเทือนอย่างหนัก
ซึ่งตอนนั้นอายุสิบเจ็ดปี พยายามจะมาบอกขอโทษเธอขอโทษเธอบอกว่ารู้สึกผิดอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น
แล้วรับปากว่าจะหาเงินมาชดใช้จะเยียวยาให้ ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแน่นอนว่า
ก็ล่องเลิกลากันไปเธอบอกเธอก็แหมใครจะไปทนอยู่ด้วยได้ อ่าอีกฝั่งหนึ่งก็มาขอโทษ ค่ะ
จะรับผิดชอบทุกอย่างจะชดใช้จะเยียวยาให้เธอต้องเสียตาไปข้างหนึ่งอะ
ซึ่งคดีเนี่ยก็ขึ้นศาลเป็นศาลเยาวชนเพราะตอนนั้นเป็นเด็กและเป็นเยาวชนกันอายุสิบเจ็ดปี
ข้อหาที่ถูกแจ้งนะฮะสำหรับอดีตแฟนของเธอก็คือทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ได้รับบาดเจ็บสาหัส แล้วก็ได้รับการประกันตัวออกมา
ในระหว่างการดำเนินคดีสู้คดี ซึ่งสุดท้ายศาลสั่งให้จ่ายเงินค่าเยียวยากับเธอ
บาท ฝ่ายผู้ก่อเหตุก็มีการเจรจากลายเกลี่ยขอเป็นผ่อนจ่ายเดือนละห้าพัน
ซึ่งก็ จ่ายมาไม่นาน แล้วก็หายเงียบไป ยังจ่ายไม่ครบเลย
ถ้าถามว่าขาดอีกเท่าไหร่ตอนนี้ยังขาดอีกแปดหมื่นเจ็ดนะ
ไม่จ่ายคือจากเดือนละห้าพันเนี่ย มาจ่ายปีละเดือนละพันอะไรจ่ายมาเป็นปีอะไรก็มี
ค่ะ บอกเดือนละ ห้าพัน ขอจ่ายปีละ

แต่เธอบอกตอนแรกมาขอโทษ พร้อมจะชดใช้เยียวยารับผิดชอบทุกอย่าง
เอาจริงนะคะตัวเงินเท่าไหร่มันก็ไม่คุ้ม

ทัน อืม

ว่ากันไปนะขดงคดีอย่างที่เล่าให้ฟังนะฮะ

ก็กลับมาที่กรุงเทพ

มาใช้ชีวิตหางานทำที่กรุงเทพ

มันต้องหางานทำมันต้องทำมาหากินอะ

หนึ่งข้างนะฮะแล้วก็ทำอาชีพ

สำหรับหมาแมวก็ขายทางออนไลน์

เพราะต้องการอยากแชร์ประสบการณ์

เรื่องการตัดสินคดีที่เยาวชนก่อเหตุรุนแรง

ตื่นมาอีกทีหมอบอกต้องผ่าตัดเอาตาข้างซ้ายออกเนี่ย แล้วทำไมอีกฝั่งนึง ทำไมโทษทันที่ได้รับคือแบบนี้
อืม
ก็หลักๆเลยคือเรื่องกระเป๋าแล้วก็มีปากมีเสียงกันแล้วก็ถึงขั้นทำร้ายร่างกายค่ะจน จนได้รับบาดเจ็บที่ตาค่ะ
ก็คือตอนพอฟื้นขึ้นมาอีกทีก็หมอก็แจ้งว่าเสียดวงตาข้างนั้นไปแล้ว
ไม่มีอะไรจะบอกหรอกค่ะก็คือ ทั้งเรื่องเงินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคือหนูตัดใจไปนานมากแล้วจริง
แต่ที่ที่ออกมาเล่าออกมาโพสต์อะไรอย่างเงี้ยก็คืออยากเป็นประสบการณ์แล้วก็เป็นวิทยาธารให้คนอื่นมากกว่า
แล้วก็เป็นกำลังใจให้คนอื่นเขามากกว่าค่ะ
ส่วนตัวเขาเองก็ใช้ชีวิตไปเถอะถ้างั้นอะไรอย่างนี้
ก็คือวันวันหนึ่งเดี๋ยวเขาก็จะได้รับรู้เองแหละนะคะแล้ววันนั้นก็คงมาถึงแล้วแหละก็คือวันนี้เนี่ยแหละค่ะ
ก็ใช้ชีวิต ให้ดีแล้วกันใช่ใช้ชีวิตให้ดีแล้วกันก็คือให้ให้ให้เราให้หนูอะเป็นคนสุดท้ายก็ได้ ก็คืออย่าทำกับใครอีกเลย
ถ้าเขาขอโทษหรือมาอโหสิกรรมให้ ขออโหสิกรรม
ก็อาจจะให้ค่ะ ค่ะ แต่ก็ต้องดูดูดูการประพฤติตัวการทำตัวด้วยนะ ว่าควรให้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหนี่ฮะหัวจิตหัวใจของน้องนัทนะฮะ บอกฝ่ายชายเอาไม่เป็นไรไม่ติดไม่ติดคุกก็ไม่เป็นไร เงินสองแสนเจ็ดต้องเยียวยาจ่ายไม่ครบก็ไม่เป็นไรก็ ก็ขอให้คุณใช้ชีวิตของคุณให้ดีก็แล้วกัน แล้วให้เธอเป็นคนสุดท้ายอย่าไปทำกับใครอีก ที่ใช้ความรุนแรงกับเขาแบบนี้ ค่ะ อืม
สบายดีนะเธอเราก็ไม่รู้เหมือนกัน จะทักเธอมาทำไมแต่ขอโทษนะ ถึงขอโทษแล้วไม่ได้อะไรเลยทำได้แค่ขอโทษ เรื่องเงินก็ไม่ได้หนี เราไม่มีให้ ก็ไม่รู้เหมือนกันจะต้องทำยังไง เราขอคุยกับแม่ก่อน ว่าต้องทำอย่างไร ไม่ใช่เพราะเป็นเรื่องแล้วทักมาขอโทษ แต่เราไม่กล้าทักเธอไปจริงๆ
แต่น้องนัทไม่ได้ทักตอบกลับนะฮะ น้องนัทบอกไม่อยากติดต่อแล้ว ส่วนเรื่องเงินน้องนัทบอกว่าก็จะจ่ายก็จ่ายไม่จ่ายก็ไม่จ่าย ไม่ได้หวังอยู่แล้ว ค่ะ อืม
โอ้โห คือความจริง แม่
การที่คุณจะแสดงสิ่งต่างออกมาเพื่อจะรู้สึกผิดบ้างหรือว่าขอโทษเขาบ้างเนี่ย
ไม่ต้องรอเวลาขนาดนี้ก็ได้นะ เขาก็พยายามยืนยันว่าเขาไม่ได้ทักมาเพราะว่าเนี่ยเป็นคงเป็นข่าวเป็นคลิปดังแล้วถึงมาทักนะ ค่ะ

ทักมายังไงไม่กล้าทักมาก่อน
แต่ตอนนั้นสิ่งที่ต้องโฟกัสก็คือการรักษาตัวลูกสาว
แล้วก็ให้กำลังใจลูกสาวในการต่อสู้ต่อไปใช้ชีวิตต่อไป
เรื่องเงินคู่กรณีที่เงียบหายไป ตอนนี้ทางครอบครัว
ก็ขึ้นอยู่กับจิตสำนึกของผู้ชายคนนั้นก็แล้วกัน
คุณพ่อบอกผ่านมาหกปีตอนนี้เนี่ย

พ่อบอกว่าพ่อยังไม่เคยเจอหน้าผู้ก่อเหตุเลยนะ

อยากให้มันเลือนหายไปจากชีวิตของลูกสาวเลย
ผมโฟกัสอย่างเดียวเลยเรื่องของจิตใจเขา
ผมไม่ได้โฟกัสเรื่องคดีหรือเรื่องเงินเรื่องทองหรืออะไรทุกอย่างเลย
ผมโฟกัสเรื่องจิตใจเขาอย่างเดียวคุยกับแม่เขาตลอด
แล้วก็คุยกับเขาตลอดว่า
สิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วต้องยอมรับมันให้ได้
ถ้าเรายอมรับมันให้ได้ทุกอย่างมันจะดีขึ้น
แต่ใจเขาเข้มแข็งเร็วมากนะผมมองว่าเขาเขาเข้มแข็งเร็วมาก

ผมมองว่ามันทุกอย่างถ้ามันเกิดขึ้นแล้ว
ถ้าเกิดว่าเราไปบีบคอเขาให้ตายให้เขาจ่ายแต่เขาไม่มี

แต่ถ้าเขามีความรับผิดชอบมีจิตสำนึกที่ดี
คุณทำผิดขนาดนี้จิตสำนึกคุณมีแค่ไหน
คุณอยากจะทำอะไรช่วยเหลืออะไรคุณก็ทำมา
อันนั้นผมว่ามันเป็นจิตสำนึกของคนมากกว่า
ก็แค่ฝากว่า สิ่งที่คุณทำมันมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่ถูกต้อง
ก็ไม่สมควรที่จะทำให้เกิดใครอีก
ส่วนหนึ่งที่น้องนัทยืนอยู่ในวันนี้ได้เนี่ย

ได้คุยกับ แฟนนุ่มของน้องนัทนะฮะ
เป็นแฟนคนปัจจุบันเนี่ยนะ นี่นะครับชื่อน้องท็อป
ท็อปบอกว่าน้องนัทเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งมาก
คบหากันได้ประมาณเก้าเดือนนะ
เนี่ยเก้ากุมภาพันธ์วันนี้เก้าเดือนเต็มพอดี ค่ะ
และรู้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วตอนที่เจอกัน
ว่าน้องนัทเนี่ยสูญเสียดวงตาข้างซ้ายไปหนึ่งข้าง
ซึ่งน้องท็อปบอกว่าผมรับได้
และผมไม่อายด้วย ที่แฟนเนี่ยต้องใส่ดวงตาเทียมหนึ่งข้าง
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง ผมมองผ่านนะ เพราะว่าผมคิดว่าเขาก็เป็นเหมือนคนปกติทำงานได้ทุกอย่าง ผมก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไรครับเอาตรงๆเลยนะพี่ผมก็หมั่น

มันผ่านมานานแล้วครับอีกอย่างเจ้าตัว

เนาะพี่คนโดนอย่างนี้มาเขา
ก็ต้องมีกลัวกันบ้างอะไรบ้าง
ก็พยายามทำให้เขาแบบมั่นใจนะว่าเออผมไม่ทำแบบนี้กับเขาแน่นอน
คือไม่ทำอะไรเขาแน่ครับพี่ก็
อยากจะบอกว่าวันแรกคิดจะรักยังไง
ผมก็ยังคิดอยู่อย่างนั้นครับก็คือคิดจะรับเหมือนเดิม
คือปกติถ้ามีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เนี่ย
เราก็จะบอกว่าก็อยากจะฟังอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกัน
จะได้ฟังทั้งสองข้าง แต่ครั้งนี้เนี่ยผมฝากไปถึงน้องคนนั้นเลยนะ ค่ะ
คือน้องน่าจะรู้ว่าน้องควรจะต้องทำยังไง
สำหรับการรับผิดชอบในสิ่งที่น้องเคยทำลงไป
ค่ะคือน้องอีกฝั่งหนึ่งผู้ชายที่เป็นแฟนเก่าของน้องนัท

ก็คงเหมือนข้อความที่ส่งไปให้น้องนัทดู
ผมก็เลยบอกว่าไม่ไม่อยากจะบอกแล้วว่าเออ
ถ้าอยากจะชี้แจงอะไรก็ส่งอะไรมา
ผมว่าในฐานะที่เป็นคุณเป็นลูกผู้ชายเนี่ย
คุณควรจะมีวิธีการยังไงที่จะทำให้คุณ

คือจริงมันอยู่ที่จิตใจ
ที่คุณจะมีใจไปขอโทษไปกราบขอขมา

คือมันลืมผู้ชายคนนี้ไปจากชีวิตไปเลย